ที่เรื่องความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เด็กวัยเพียงห้าขวบ
ถูกพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้นั้นทำร้ายร่างกายจนตานั้นปูดบวมคุณผู้ชม
ล่าสุดพ่อเลี้ยงก็เหมือนกลับคำสารภาพนะ
ว่าผมไม่ได้ทำแต่คนทำคือแม่แท้ของเด็กนั่นเอง
ผมรักเมียมากก็เลยยอมรับผิดแทนเมียไปนะครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้นะครับคุณผู้ชมน้องเนี่ยย้ำว่าอายุห้าขวบ
แต่ตอนแรกแม่พูดจาไม่รู้เรื่อง
ไปบอกว่าลูกเนี่ยอายุแปดขวบซึ่งไม่จริง
จริงแล้วน้องอายุเพียงห้าขวบแต่แม่จำอายุของลูกไม่ได้
ค่ะแล้วก็พูดทำให้สับสนกันไปนะฮะ
ก็เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีเพื่อนบ้านไปแจ้งความ
เพราะสงสัยว่าน้องคนนี้ถูกแม่ทำร้ายร่างกายแล้วก็พ่อเลี้ยง
เพราะว่าได้ยินเสียงน้องร้องด้วยความทรมานหลายต่อหลายวัน
ตำรวจก็เข้าไปที่บ้านพักในซอยเพชรหึงยี่สิบสองที่พระประแดงครับ
ที่สมุทรประการแล้วก็สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วหลายวันโอ้โหค่อนข้างจะบอบช้ำ
ฟกช้ำตาปูดบวมตาปิดทั้งสองข้างเลยครับแล้วก็มีรอยถลอกตามร่างกายใบหน้าแผ่นหลังเขียวช้ำไปจากการถูกทุบตีคุณผู้ชมดูสภาพน้องสิฮะ คือขอโทษนะคะขนาดเบลอภาพขนาดนี้แล้วเนี่ย
มันโอ้โหมันรู้ไม่ได้จริง
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องไปนำตัวพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กมาสอบปากคำนะฮะ
พ่อเลี้ยงก็คือนายประสิทธิ์หอยทองหรือว่าคุณต้อมเป็นพ่อเลี้ยงก็มาสอบปากคำ

เรื่องต้นตอนแรกเนี่ยพ่อเลี้ยงบอกว่าผมเป็นคนทำเอง
ผมเป็นคนตบเข้าที่เบ้าตาของลูกเลี้ยงเองเพราะว่าต้องการสั่งสอนไม่อยากให้ไปขโมยของของคนอื่น

ทีนี้พอไปถามแม่ของเด็กซึ่งเป็นแม่แท้อ้างว่าลูกสาวตกบันได
ขณะที่เล่นอยู่กับหลานแต่ก็มีคนจับผิดว่าเอ๊บ้านชั้นเดียวนี่นะ
ไปตกบันไดยังไงถึงตาปิดแล้วก็จุกผมที่หัวทำไมมันหลุดเป็นกระจุกอย่างนั้น
แล้วเป็นอย่างนี้ได้ยังไงก็ไม่สอดคล้องกับคำให้การของแม่
แต่แม่บอกว่าน้องตกบันไดแต่ไม่เห็นบาดแผลปูดบวมขนาดนี้เลย
รับที่ผ่านมาเคยตีลูกบ้างถ้าลูกสาวดื้อส่วนแฟนนุ่มนั้นเคยทุบตีเหมือนกัน
แต่ตนเองไม่ทราบมาก่อนเพราะไม่เคยเห็นแฟนทำร้ายลูก
ไปฟังเสียงแม่ที่เขาเคยให้การกับตำรวจเอาไว้ก่อนนะครับ
ตีล่าสุด เมื่อวาน เมื่อวานซืนค่ะที่เขาเล่นตบบันไดอะน่ะหนูตีจริง ไม่ตีค่ะแค่ขู่เขาเขาก็ร้องแล้ว แล้วเมื่อวานตีไหม แล้วใช้อะไร
ตีแต่ละครั้งอะ ใช้มือตีแต่ไม่เคยเอาไม้ตีเลยค่ะ แล้วตีลูกบ่อยไหม ก็ขู่เขาว่าบางทีคนข้างบ้านเขาคิดว่าหนูตีแต่หนูไม่ได้ตีเขาร้องจริง เออตอน
ตอนที่นักข่าวพยายามถามเธอบอกว่า
คลอดเข้ามาเองทำไมหนูจะไม่รักเขาล่ะ
คือพยายามจะบอกว่าฉันไม่ได้ตีเขาฉันรักลูกนะฉันถึงทำแบบนี้
เขาบอกว่าถ้าหนูไม่รักเนี่ยหนูคงทิ้งเอาไว้ที่โรงพยาบาลแล้วสิ
ตอนที่เขาพูดกับนักข่าวแบบนั้นนะฮะ
ทีนี้เราก็เลยต้องลงพื้นที่ไปถามเพื่อนบ้าน
ไปถามเพื่อนบ้านที่เป็นคนไปแจ้งความกับตำรวจให้ตำรวจไปตรวจสอบ
เขาบอกว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยต้อมเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่กินกับแม่ของเด็กได้เพียงสามเดือน
หลังจากพ่อแท้ของเด็กติดคุกไป
ส่วนแม่ของเด็กเนี่ยไม่มีอาชีพอะไรเลยเป็นแม่บ้านแล้วก็เอาลูก
ตอนแรกลูกอยู่กับปู่แล้วก็เอาลูกจากปู่มาเลี้ยงเพิ่งเลี้ยงได้สามเดือน
แล้วก็มักจะมีพฤติกรรมที่ชอบดุด่าลูกทุบตีลูกเป็นประจำ
ส่วนพ่อเลี้ยงเป็นคนห้าม พ่อเลี้ยงห้ามอันนี้ตรงกันกับคำให้การของพ่อเลี้ยงล่าสุด
เพื่อนบ้านบอกว่าพ่อเลี้ยงเป็นคนห้ามรวมทั้งยังสั่งห้ามไม่ให้ออกไปเล่นนอกบ้านกับเด็กคนอื่นด้วย
แล้วก็ไม่ให้ไปพูดคุยกับใครด้วยนะครับชาวบ้านระแวกนี้จะเห็นเด็กคนนี้มีรอยเขียวช้ำตามร่างกายและใบหน้าบ่อยครั้ง
พอถามว่าไปโดนอะไรมาลูกไหนบอกมาซิเขาบอกว่าแม่ตีแม่ต่อยเพราะว่าหนูดื้อเอง
หลายคนนะพยายามเข้าไปห้ามปรามแต่ว่าพอไปห้ามปุ๊บแม่เด็กก็ไม่พอใจแล้วก็จะไปลงกับลูกกับสามีเป็นประจำ

หนักมากแล้วก็จับหัวลูกกับโขกกับพื้นด้วย
หนักที่สุดเนี่ยอ้างว่าเด็กตกบันไดแล้วขังเอาไว้ในห้องทั้งวัน

คุณผู้ชมแคมป์คนงานก่อสร้างในบ้านพักมันร้อนมากนะ

สุดท้ายพ่อเลี้ยงกลับมาไปเปิดเห็นว่าโอ้โหน้องนอนอยู่ในห้องคนเดียวถูกแม่ขังอยู่
ชาวบ้านก็เลยแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบหน่อย
ยืนยันว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กน่ารัก
แล้วเด็กเนี่ยไม่ได้ไปขโมยของใครตามที่แม่กล่าวอ้างเลยนะครับ

รู้เขาบอกว่าห้ามเอาของคนอื่นมาก็ร้องไห้ก็เอาของมาคืนก็วิ่งไปที่ห้องเลย แม่ตีด้วยกำปั้นเข้าที่เบ้าตาค่ะ อัน นี้จากคำให้การของเพื่อนนะเพื่อนบ้านนะนะ อืม เนี่ย แล้วดู หน้าแล้วดูตา น้องดินะฮะล่าสุดคุณผู้ชมทางด้านของพ่อเลี้ยงกลับคำให้การแล้ว
หลังจากที่มีการไปคุยกันล่าสุด
เขาบอกว่าผมไม่ได้ทำ
ตอนแรกที่ผมโกหกว่าผมทำเพราะผมรักเมียคนนี้
ผมรักเมียคนนี้ผมสงสารลูก
แล้วคนที่ทำก็คือแม่แท้ของเด็กก็คือภรรยาผมเอง
เป็นคนทุบตีลูกแบบนี้นะครับ
เบื้องต้นตอนนี้อาการของเด็กก็อยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยและระบบประสาท
ได้ยินทุกอย่างตอบสนองปกติ
แต่ว่าปัญหาคือมันอยู่ที่ดวงตาของน้อง
ที่มันปูดบวมออกมาแบบนี้แล้วก็ศีรษะบวมเล็กน้อย
คาดว่าถูกดึงและกระชากจนผมหลุด

แรงมากมันแรงมากเพราะว่าเพื่อนบ้านบอกว่าถูกเอาหัวโขกกับพื้นบ้านด้วย
ตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้วก็ล่าสุดมีการส่งตัวเด็กคนนี้ไปที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วนะครับ
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็จะให้ทางสหวิชาชีพไปบำบัดจิตใจของเด็กก่อน
ฟื้นฟูทั้งร่างกายทั้งจิตใจของเด็กแล้วก็จะมีการดำเนินคดี
แจ้งข้อกล่าวหากับพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่ของเด็กต่อไป
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนักข่าวไปถามพ่อเลี้ยงติดต่อเมียไม่ได้แล้ว

ติดต่อไม่ได้เลยนะฮะไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับ
ต้องรอให้ตำรวจนั้นนำตัวมาสอบประคำเพิ่มเติมต่อไป
เพราะว่าล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าตัวสามีคือพ่อเลี้ยงเนี่ยบอกว่าเมียเป็นคนทำคนเดียว